คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปที่อีสานกันอีกครั้ง
เมื่อสักครู่เราเห็นที่ขอนแก่นเป็นภาพกลางคืนใช่ไหม
ทีนี้เรามีบรรยากาศกลางวันให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย
เพราะว่าทีมข่าวของเราไปรายงานสดอยู่ที่นั่นนะครับ

ที่ขอนแก่นมีการจัดขบวนแห่รูปปั้นเหมือนหลวงปู่คำสิง
ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ
เพื่อให้ชาวบ้านเกิดความสามัคคีนะครับ

ติดตามได้จากคุณเศรษฐาโสรินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ

ชาวตำบลบ้านเมงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
ร่วมแรงร่วมใจนำอาหารหวานคาวออกมาตั้งโรงทาน
ในงานบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพระครูสันติสาธรรม
หรือหลวงปู่คำสิงอดีตเจ้าอาวาสวัดดาวเรือง
มรณภาพไปหลายสิบปีก่อน
ซึ่งชาวบ้านจะมีการจัดงานลำลึกถึงหลวงปู่คำสิง
ในช่วงสงการของทุกปี
โดยในปีนี้มีนายประจวบรักแพทย์ในอำเภอหนองเรือ
ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี
หลังเปิดงานเสร็จเรียบร้อยเครื่องเสียงบันเลงเพลง
หมู่เห่าก็ม่วนซื่นโหแซวกันโลด
บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน
วัยรุ่นหนุ่มสาวผู้แก่ผู้เท่า
ออกมารดน้ำขอพรหลวงปู่คำสิง
เต็มสองข้างทางเลยทีเดียวครับ
เริ่มขึ้นแล้วนะครับขบวนแห่ของหลวงปู่คำสิง
วัดดาวเรืองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
แม้ว่าในปีนี้อากาศจะร้อนสักแค่ไหน
แต่ชาวบ้านก็ออกมาร่วมขบวนแห่อย่างสนุกสนานครับ
ในทุกปีจะมีการจัดงานแบบนี้
เพื่อให้คนในชุมชนรู้รักสามัคคี

ซึ่งเป็นวิธีปฏิบัติสืบทอดต่อกันมานานหลายปี
และเป็นการละลึกถึงหลวงปู่คำสิง
พระนักปฏิบัติที่ยึดมั่นหลักคำสอน

ซึ่งชาวบ้านที่นี่ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก
หลวงพ่อเนี่ยเป็นคนวางตัวเป็นกลางให้เกียรติแก่ทุกคน
เป็นคนที่ มีอุปนิสัยใจคอเรียบง่ายนะครับ
แล้วเมื่อชาวบ้านมีความเดือดร้อนอะไร

จิตใจของท่านเนี่ยเตรียมไปด้วย พรหมวิหารธรรม นะครับ
เป็นบุคคลที่มีความเมตตา
เป็นบุคคลที่มีความสงสารคนทั่วๆไป
ด้วยความศรัทธาของชาวบ้านที่นี่

จึงมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นทุกปี
อกจากนี้ยังทำให้ลูกหลานที่ไปทำงานต่างถิ่น
ได้กลับมาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงการที่บ้านเกิด
ทุกคนก็มีความรู้สึกเหมือนกับผม
คือเรารู้สึกที่เราเป็นผู้นำเขาเนี่ย

เรารู้สึกว่าเรามีความสุข
เห็นทุกคนมีความสุขเห็นทุกคนมีความสามัคคี
อันนี้เป็นมันมันมันบอกความรู้สึกไม่ได้
แต่บอกเลยว่าเราประทับใจแล้วก็ดีใจที่สุด
ที่เห็น คนในชุมชน มา ต่างจังหวัดบ้าง

มารวมกันแล้วสามัคคีกัน นะครับในการจัดงาน
อันนี้เป็นภาพที่ที่ผมประทับใจ
แล้วก็ อยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
นี่อาจเป็นเพียงงานบุญเล็กในหมู่บ้าน
สิ่งที่พวกเขาต้องการสื่อสารให้คนต่างถิ่นได้รับรู้
คือความสมัครสมานสามัคคี
โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นศูนย์รวมจิตใจ
เพื่อสืบทอดประเพณีอันดีงามของชาวบ้านที่นี่

เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจด้วยนะครับ
แล้วก็ทำให้ทุกคนมีความรักความสามัคคี
แล้วก็รำลึกถึงพระคุณของท่านด้วยนะฮะ